คุณผู้ชมคะคำถามสุดท้ายกับอาจารย์สมชัยค่ะ
แค่ไหนที่อาจารย์สมชัยให้เวลากกตชุดนี้ทำงานคะ
คือผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่ช่วยกรกต.
สิ่งที่ผมทำคือผมช่วยกรกต
เพื่อให้กรกตนั้นทำงานได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ตรงเป้ามากขึ้น
ดังนั้นณวันนี้เนี่ยไม่ต้องรอกรกตว่า
รอให้กรกตทำเสร็จก่อนแล้วค่อยไปบอกว่าผมค่อยช่วยคุณ
มันไม่ทัน ดังนั้นณวันนี้ผมจะช่วย
กรกตติดต่อติดต่อผมมาที่ลำปางก็ได้ที่กรุงเทพก็ได้

หรือแม้กระทั่งหลักฐานต่างที่ผมได้เพิ่มเติมมานะครับ

เขาใช้วิธีการที่ว่าเมื่อก่อนให้หัวคะแนนไปเป็นเงินก้อน นะฮะหัวคะแนนเองก็ให้ไม่ครบบ้างอะไรไม่ครบบ้างคนก็จะไม่เลือกเดี๋ยวนี้มีการทำบัญชีรายชื่อก่อนนะครับว่าจะให้แก่ใครบ้าง นะฮะแล้วก็เวลาที่ให้เงินนะครับก็จะให้เงินไปเป็นชุดเรียบร้อยแม็กเรียบร้อยเพราะนั้นคุณไปแกะแม็กไม่ได้แต่คุณมีค่าทำงานค่า

ทำไม่ต้องรอกตจะทำงานให้เสร็จครับแต่เราช่วยกันในฐานะประชาชนและถ้าประชาชนทุกคนช่วยกันเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยดีขึ้น
อะไรอย่างนี้นี่กรกตมีไหมคะมีอาจารย์ว่ากกตอาจจะมีอยู่แล้วไหมคะ
ก็ไม่ทราบ เออไม่ทราบผมไม่ทราบ จะมีอยู่แล้วไหม

คือคือขณะนี้กกตยังไม่ได้ยินด้วยซ้ำว่ามีการซื้อเสียง
ค่ะ ค่ะอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเราไม่ได้สายกกตนะคะ
ไม่รู้จะพูดแทนว่าอะไรแต่อยากได้สายกรกตมากกว่า
เอาล่ะแต่วันนี้หมดเวลาค่ะอาจารย์ส่วนว่าจะคืบหน้าเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะ

เพราะว่าถ้ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นสอบแล้วไม่มีอะไร

ต้องให้ความเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่ถูกร้องหรือฝ่ายที่ร้องก็ตาม
กกตเองต้องดำเนินการอย่างจริงจัง
อย่าทำเป็นเพียงแค่พิธีกรรมว่าได้ทำแล้ว
บอกว่าไปสอบในพื้นที่แล้วไม่เจอใครเลย
ถ้าพูดประโยคนี้มาถามผมผมจะพาไปเจอคนให้
ค่ะอาจารย์หมดเวลาแล้วไปดีกว่าเราสองคน